ท่านผู้ชมครับน้ำผู้โซดา โอ้เมื่อวานนี้ อะยังไงคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป
นะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยฮือฮากันมากคือเจ้าหน้าที่เนี่ย
ขุดบ่อบาดานไปขุดน้ำบาดานนะฮะนี่คือภาพวันนี้นะฮะ
วันนี้น้ำก็ยังพุ่งขึ้นมานะฮะจากจุดที่เจ้าหน้าที่เข้ามาขุดเจาะหาน้ำบาดาน
ค่ะ นะแล้ววันแรกแรกที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ปรากฏว่าโอ้โห รสมันซ่าเหมือนโซดา อาจจะซ่าไม่เท่า อืม
แต่ก็ซ่านะครับมีลักษณะ หวานหวานปะแล่มปะแล่ม
อันนี้นาริสเขาบอกนะค่ะประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ยังซ่านะครับเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย
บอกว่าดื่มได้ไม่เป็นอันตรายแต่ว่ายังไงให้ดีเนี่ยกรองก่อน
นะฮะซึ่งความหวานความซ่าที่เหมือนโซดาเนี่ย
มันเกิดจากในน้ำมีสารใบคาร์โบเนตผสมอยู่ไม่เป็นอันตราย
ชาวบ้านพอทราบข่าวทีนี้ก็มากันเยอะเลย นี่คือภาพเมื่อวานนะ
ท่านผู้ชมครับนี่คุณนฤทธิ์ไปเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนตักขึ้นมาเนี่ยจะเห็นไหมฮะที่ไปรองมาเนี่ยไม่ใช่ตัก
ไปรองมาจากน้ำผู้ที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะใสใส อ่า ค่ะ
คุณนฤทธิ์บอกว่าอยู่ใกล้มันจะรู้สึกแสบตานิด
มันเหมือนแบบมีแก๊สอะไรลักษณะอย่างนั้นมันซ่านะครับ
ชาวบ้านก็มาพิสูจน์มากินมาดื่มนะ มาตักอะไรกันไปมารองกันไปนะครับ
ไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน ในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจ้า
จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกทีนึงแต่วันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกไม่ให้แล้วนะฮะ นายสิริพงศ์สืบเนียมอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยกระเจ้าบอกว่า
ทางอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนายศักดาวิเชียรศิลป์พอทราบข่าวเนี่ย
อธิบดีศักดาท่านก็เป็นห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก็เลยแจ้งว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวรอให้ชัวร์ก่อน
แม้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะบอกว่าปลอดภัยเนี่ยแต่ว่ายังไม่อนุญาตให้มารองน้ำ
หรือว่ามาตักน้ำจากแหล่งน้ำพุตรงนี้ไปดื่ม กินนะครับ ตอน นี้ขอ ให้รอผล การตรวจวิเคราะห์ทางห้อง ปฏิบัติการ ก่อน มีพื้นที่สองร้อยสามสิบตาราง กิโลเมตรยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านมันแรงซ้ำซาก มาตลอด
ว่าจะมีสารหนักสารเบาอะไรปนเปื้อนอยู่ในน้ำที่พุ่งขึ้นมาหรือไม่
หลังจากทราบผล กรมทรัพยากรน้ำบาดานจะแถลงข่าวให้ประชาชนทราบอย่างแน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
คาดว่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์จะทราบผลเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้
ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่จัดเวรยามเฝ้าน้ำพุโซดาเลย
ตอนนี้เฝ้าแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ค่ะ
มาซ่องมาสี่ครั้งแล้วครับ เห็นใจชาวบ้านไหมครับนายกที่เขาอยากมาแล้วโดนปิด
ไม่ให้ใช้ในเห็นใจของชาวบ้าน อ๋อถ้า

ก็ นายจิรเกียรติ
ราชการจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยท่านก็โพสต์นะฮะ ท่านได้โพสต์นะครับ
บอกว่าขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบหน่อยกรณีมีผู้ไปลองดื่มน้ำพุโซดาด้วยความเป็นห่วง ค่ะ
โดยระบุว่าเมื่อวานนี้ผมได้ให้พี่อ้วนโชเฟอร์ของผมไปสังเกตการและนำตัวอย่างน้ำมาดู
ซึ่งเมื่อเก็บไว้ข้ามคืน ท่านผู้ว่าบอกว่าน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีขุ่นๆออกน้ำตาลเป็นอย่างมาก
แล้วก็มีกลิ่นตุด้วย จึงคิดว่าไม่น่าจะเป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้ที่นำไปดื่ม
หรือไปลองของจึงขอให้งดและรอผลของกรมทรัพยากรน้ำบาดานก่อน
ว่าจะต้องมีกระบวนการใดก่อนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้หรือไม่
นี่ฮะนี่ท่านผู้ว่าบอกนี่เห็นไหมคือแรกเนี่ยคุณตักมาใสเนี่ยรองมาใส
แต่ว่าท่านผู้ว่าบอกลองให้โชเฟอร์เนี่ยไปสังเกตการณ์แล้วเอาตัวอย่างน้ำมาดู
ทิ้งไว้ข้ามคืนนี่มันออกสีอย่างนี้ เปลี่ยนเป็นสีขุ่นแบบนี้เลย
คุณนฤทธิเอามาให้เราดูเมื่อวานเนี่ยก็เป็นสีอย่างนี้นะ

คือนาริสเนี่ยรองมาจากตรงที่พุ่งขึ้นมาตอนที่ไปทำข่าว
กาญจนบุรีแล้วก็เนี่ยฮะกลับมากรุงเทพมาที่ไทยรัฐทีวี
เอามาให้ผมดูพี่อุ๋ยดูสิเออมันสีมันเปลี่ยนแล้วมันไม่ใสแล้ว
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องนี่เห็นไหม ที่เมื่อวานเราทำให้ดูเห็นไหมฮะ

ก็จากกลับมาจากการมาถึงกรุงเทพเนี่ย เห็นไหมฮะมันเปลี่ยนสีเลย อ๋อค่ะ
ท่านผู้ว่านี่นี่ต้องชมท่านผู้ว่านะ

ถ้าไปเองคนก็รู้ว่าเอาผู้ว่ามา ให้คนขับรถไป

ไปลองมาไปลองไปไปรองน้ำมาหน่อย

เพราะฉะนั้นท่านบอกเลยฮะบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อน
อย่าเพิ่งไปดื่มไปกินไปใช้อะไรยังไง

เอาป้ายมาติดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ห้ามประชาชนเข้ามาดื่มน้ำแร่โซดานะครับ
นี่ฮะ โอ้ป้ายเบอร์เรอเลย
ไม่ได้ค่ะป้ายใหญ่เหลือเกินจริงสีแดงชัดเจนเลย
ตีให้ตายเลยถ้าไปแล้วบอกหนูไม่เห็นป้าย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับติดป้ายไว้เลยนะครับบอกว่าห้ามดื่มน้ำแร่โซดา
เนื่องจากอยู่ระหว่างการทดสอบคุณภาพน้ำ
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลห้วยกระเจ้า
และท่านผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีอันนี้ผมเติมให้
ประเด็นความขุ่นของน้ำเมื่อใส่ภาชนะทิ้งเอาไว้นะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังนางสาวนิชารีคำวร นักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการ
นักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสองสุพรรณบุรีของกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
ท่านบอกว่ากรณีน้ำผู้โซดาเปลี่ยนสีหลังจากนำมาใส่พัชนะทิ้งไว้
ยืนยันว่าไม่มีสารที่อันตรายแต่เกิดจากในน้ำมีธาตุเหล็ก
แล้วทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจึงทำให้น้ำเปลี่ยนสีเท่านั้น
เมื่อดื่มไปยืนยันว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
หนำซ้ำธาตุเหล็กยังเป็นผลดีช่วยเรื่องพวกโรคโลหิตจางได้ด้วย
ยืนยันว่าน้ำบาดานที่พบดื่มได้ไม่มีโทษต่อร่างกาย
แต่จะมีผลต่อการซักล้างอย่างเช่นถ้าเอาไปซักผ้า
อาจจะมีผลอย่างเช่นฟองเกิดน้อยนะแต่เพื่อความสะอาดปลอดภัย
หายห่วงก่อนดื่มต้องกรองก่อนนะฮะแล้วต้องกรองเนี่ยผ่านถังกรองสนิมเหล็กด้วยนะครับท่านผู้
พร้อมกับเผยว่าน้ำที่พบก่อนที่จะไปกักเก็บใต้ดินเนี่ย
จะต้องผ่านชั้นหินต่างอย่างเช่นหินปูนที่มีแร่ธาตุชั้นดี
มันก็เลยก่อให้เกิดเป็นน้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่าง
อันนี้เราถามทางกรมทรัพยากรน้ำบาดานนะฮะแต่ยังไงต้องรอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการก่อนนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาปักป้ายนะครับยังไม่ให้ดื่มไม่ให้ใช้ไม่ให้กินนะครับ
เราไปคุยกับเจ้าของที่ดินด้วย ตรงนี้เขามีเจ้าของที่ดินนะครับ
คุณลุงดอกรังคงดีอายุเจ็ดสิบห้าปีนี่ฮะคุณนฤทธิ์ไปคุยด้วย
คุณลุงคนนี้นะครับนี่ยืนล้วงกระเป๋าคุยกับนาริสอยู่นี่
คุณลุงบอกว่าอย่างนี้นาริส ฟังให้ดีนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกอ้อย
แล้วใช้เป็นที่ดินการเกษตร ตรงนี้มันแห้งแล้งมาก
ขนาดน้ำเอาไว้ดื่มเอาไว้เอาไว้กินพวกนี้ยังไม่พอเลยนะฮะพอ
เขามาขุดค้นพบแหล่งน้ำบาดานขนาดใหญ่ในที่ดินของตัวเองเนี่ย
โอ้โห ทั้งดีใจทั้งตกใจนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยินดีมากที่จะให้พื้นที่ตรงนี้กับภาครัฐ
ในการขุดเจาะนะให้เป็นของชาวบ้านในการใช้น้ำด้วยกัน
ค่ะ เนี่ยฮะตรงเนี้ยที่น้ำพุโซดามันพุ่งขึ้นมาเนี่ยของคุณลุงดอกรังเขา
ที่ขุดพบน้ำผู้โซดา คิดว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แน่ๆนะฮะ
ถึงช่วยดนบันดาลให้เจอแหล่งขุมทรัพย์แห่งใหม่ของชุมชน
ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหไม่มีน้ำใช้น้ำกินทำการเกษตรเลยนะครับ
แล้วก่อนหน้านี้ตัวเองก็พบเห็นสิ่งประหลาดเกิดขึ้นในพื้นที่ดินของตัวเองมาแล้วนะครับ
อย่างเช่นเจอดวงไฟประหลาด
ยามค่ำคืนเนี่ยมีเสียงเพลงเสียงดนตรีดังขึ้นแถวนี้
กลับมาประมาณเที่ยงคืน ใครมาจัดงานที่เข้านี่ไฟสว่างมากเลย
ตกตอนเย็นแล้วนะตอนทางเข้าไปมันเปลือะ เราไม่เจอกันหลายคนลักษณะเนี้ยนะ

มีคนมาดูเยอะเลยฮะมาดูน้ำผู้โซดาเนี่ยครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็ปักป้ายไว้นะครับไม่อนุญาตให้เอาขวด
เอาแก้วเอาพัชนะอะไรไปบรรจุเอาไปดื่มไปกิน
ไปชิมรสชาติอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นก็เลยได้
แต่เนี่ยฮะยืนดูกันนะครับแม่แต่มันก็ตื่นตาตื่นใจนะฮะ
เด็กก็มานะครับคุณลุงสมบัตินิยมสุขอายุหกสิบสามนะครับ
กับคุณป้าสมพิษอายุห้าสิบเจ็ดนี่ฮะสองสามีภรรยานี่ก็มาคุณลุงคุณป้านะฮะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละนะครับพอรู้ข่าวก็มานะครับ
เตรียมขวดน้ำมาด้วย เตรียมมาหลายขวดด้วย เตรียมมารองเลย
คืออย่างนี้คุณลุงสมบัติเนี่ย
แกบอกว่าอยากจะเอาไปนะครับคือเสียดายอะที่เอาไปไม่ได้นะครับ
คืออยากจะไปชิมรสชาติของน้ำผู้โซดานะครับการที่มีคนค้นพบเนี่ย
แสดงว่ามันต้องสะอาดต้องบริสุทธิ์เพราะว่าขุดลึกลงไปตั้งสามร้อยกว่าเมตรอะ
ที่เจ้าหน้าที่บอกอะกว่าจะเจออะนะแล้วน้ำมีแร่ธาตุที่ดีต่อร่างกายด้วย
ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมค่ะคือลุงสมบัติเนี่ย
แกบอกว่าแกเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้มีโรคประจำตัวค่ะเนี่ย
มือผิวหนังอะไรพวกเนี้ย เนี่ยครับ มันจะแห้งมันก็จะลอกอะไรแบบนี้
คือก็เลยอยากมาพิสูจน์ดูว่าเผื่อเออ ดื่มบ้างใช้บ้าง ทาทาถูอะไรบ้าง
อาบบ้างเผื่อไอ้โรคร้ายต่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย
เผื่อมันจะรักษาได้บ้าง ค่ะ เขาว่าดีกับสุขภาพมีแร่ธาตุด้วยอยากกินไหม อยากกินใช่ไหม อ่ายังไงฮะ จ้ะ ต้องว่าไม่ อ่าว่าเดี๋ยวเท้าก็เขาว่าอย่างนั้นจริงๆ
จนบุรีบอกว่ารอก่อนรอผลการตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการอย่างชัดเจนเอา
แน่ชัดละเอียดยิบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเออจะเอายังไง ค่ะ